มีวัยรุ่นสองคนนะคะผู้หญิงอายุสิบห้ากับสิบหกปี
ถูกลวงให้เข้าไปภายในแคมป์คนงาน
พอเข้าไปในนั้นเนี่ยก็มีวัยรุ่นชายยืนรออยู่กลุ่มนึง
หวังตั้งใจจะข่มขืนเคราะห์ดีที่สามารถหนีออกมาได้อย่างหวุดหวิดเลยนะคะ
รอดจากการถูกข่มขืนมาได้ค่ะ
ตำรวจสายตรวจและฝ่ายสืบสวนสภ.สามโคกเข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
เป็นแคมป์คนงานค่ะภายในซอยกำนันวิรัติหมู่สาม
ตำบลบางโพเหนืออำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานี
แต่ไม่พบกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุเนื่องจากว่าหลบหนีไปก่อนหน้านี้นะคะ
คือก่อนหน้านี้เนี่ยอาสาสมัครมูลนิธิร่วมกระตันยูได้รับแจ้ง
ว่ามีหญิงสาววัยรุ่นถูกล่อลวงแล้วก็ถูกทำร้าย
ก็เลยเข้าไปตรวจสอบในที่เกิดเหตุบริเวณสามแยกภายในซอย
ซึ่งซอยนี้ต้องบอกเลยว่าเปลี่ยวแล้วก็มืดมากค่ะ
พบเด็กสาวสองคนอายุสิบห้ากับสิบหกยืนอยู่ริมถนน
พอสอบถามก็รู้ว่าทั้งคู่เนี่ยหนีมาจากแคมป์คนงาน
ใกล้กับห้างหุ้นส่วนจำกัดบันลังทรัพย์คอนสตรักชั่น
ห่างออกไปประมาณหกร้อยเมตรเพราะว่าถูกผู้ชาย
วัยรุ่นคนหนึ่งเคยรู้จักกันทางเฟซบุ๊ก
หลอกบอกว่าให้ไปเที่ยวกันไหมลองไปเที่ยวด้วยกันไหม
แล้วก็พาเข้าไปในแคมป์คนงานเพื่อหวังจะข่มขืนค่ะ
เราลองไปฟังเสียงเด็กสาวผู้เสียหายนะคะ เขาเป็นใคร กี่คนนะ เขาเป็นเพื่อนค่ะ คนที่ไปรับไปรับแค่คนเดียว มอไซค์ เอารถอะไรไปรับเรา รับเราจาก
มา จากที่รังสิต แล้วเราเรียนหนังสืออยู่ป่ะ แล้วตอนที่เขาพา เรียนค่ะ

ใครบ้างไหม เจอพวกเพื่อนเพื่อนพี่เพื่อนพี่ กี่คน
อยู่หลายคนใช่ไหมประมาณประมาณกี่

และตรงที่เขาพาไปเนี่ยมันเป็นบ้านหรือเป็นอะไร

เด็กสาวอายุสิบหกเล่าให้ฟังนะคะบอกว่า
ขณะที่วิ่งหนีออกมาเนี่ยคนที่พยายามก่อเหตุ
ก็จะดึงกระชากแขนของเธอเอาไว้
แล้วก็เอาโทรศัพท์ของตัวเองกับเพื่อนไปด้วย
ช่วงที่วิ่งหนีออกมามีกลุ่มวัยรุ่นวิ่งตามด้วยค่ะ
ถือมีดถือไม้วิ่งตามมาด้วย
โชคดีจริงมีผู้ชายคนหนึ่งขี่รถจักรยานยนต์ผ่านมา
น้องทั้งสองคนก็เลยตะโกนร้องขอความช่วยเหลือ
หลังจากนั้นก็โทรศัพท์แจ้งกู้ภัยให้มาช่วยเหลืออีกทอดหนึ่งนะคะ
เบื้องต้นทางตำรวจได้นำตัวสองวัยรุ่นหญิงผู้เสียหาย

ส่วนผู้ก่อเหตุก็จะต้องติดตามตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ